เขาบอกโอ้โหเสียชื่อเสียเสียง
แล้วก็ทำลายภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวด้วย
เพราะว่ามีโชเฟอร์รถตู้เนี่ย
ไล่นักท่องเที่ยวลงจากรถตู้
หอบกระเป๋าของนักท่องเที่ยวที่อยู่บนรถตู้นี้

และถือท่อนเหล็กขู่นักท่องเที่ยวด้วย
ให้คุณผู้ชมดูคลิปกันหน่อยนะครับ

โชเฟอร์แท็กซี่คือคนใส่เสื้อสีชมพูนะครับ
ส่วนนักท่องเที่ยวต่างชาติใส่เสื้อบอลนะ

แล้วดูสิด้านหลังที่โชเฟอร์แท็กซี่เอามือขวาถือไว้แล้วซ่อนอยู่

แต่คนในร้านคาเฟ่ที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้
เขาจดจ้องมองนั่นปืนหรือท่อนเหล็กกันแน่นะครับหลังจาก
ก็มีปากเสียงกับนักท่องเที่ยวสองรอบ
เพราะเดินมาประชิดตัวสองรอบนะฮะ
คนในคาเฟ่แห่งนี้ถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐาน
แต่ก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปห้าม
ก็เลยเป็นคลิปที่เผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียลแบบนี้
บอกว่าโอ้โหเสียภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวหมดเลย

โชเฟอร์รถตู้ถึงโมโหใส่นักท่องเที่ยว

เมื่อกี้อะไรนะนักท่องเที่ยวอุตส่าห์มานั่งแล้ว
นะฮะเรามีใช่ไหมฮะคลิปจังหวะที่สองเนี่ยนะครับ

ปรากฏว่านี่ตามมาอีก ตามมาอีกเป็นช็อตที่สองเลยนะฮะ
คุณผู้ชมฮะทีนี้เรื่องนี้ไปถึงตำรวจเพราะอะไรครับ
เพราะว่าทางด้านของนักท่องเที่ยวรายนี้
ก็คือนายฟาริสอายุ สามสิบห้า ปี เป็นนักท่องเที่ยวชาวสิงคโปร์
เข้าแจ้งความกับตำรวจสพเมืองภูเก็ตแล้วนะครับ
เพื่อให้ดำเนินคดีกับนายปารเมศสอนเกตคนขับรถตู้ที่ข่มขู่แล้วก็มีอาวุธ
ทำให้เขาเกิดความตกใจกลัวนะครับ
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายฟาริสฮะ
โดยสารรถตู้มาจากจังหวัดกระบี่ มาที่ภูเก็ต

เขาให้คนขับพาไปส่งที่โรงแรมใกล้กับเทศบาลนครภูเก็ต
แต่คนขับปฏิเสธฮะบอกจะส่งอยู่แค่นี้นะฮะ
โดยนักท่องเที่ยวต้องการให้ ไปส่งที่โรงแรมแล้วใช่ไหม
แต่คนขับบอกว่าจ่ายค่าโดยสารเพิ่มมาอีกหนึ่งร้อยบาท
แล้วส่งแค่ตรงนี้แหละแค่ร้านหน้าร้านคาเฟ่
ใกล้กับสถานีขนส่งของภูเก็ต ไม่ไปส่งที่โรงแรม
แต่ทีนี้นายฟาลิสก็ไม่ยินยอมที่จะจ่ายเงินให้กับคนขับนะฮะ
ก็เลยมาจอดกันตรงนี้ป้ายหยุดรถประจำทาง
ใกล้กับร้านคาเฟ่นี้แล้วทีนี้ฮะ
คนขับรถตู้ก็ไล่เขาเลยไล่เขาลงจากรถทันทีนะฮะ
แล้วก็ไปขนกระเป๋าเนี่ยมีทั้งกระเป๋า ลากเนี่ยกับกระเป๋าเป้เนี่ย
โยนลงมาให้เขาเลยคุณ เออแล้วเกิดความไม่พอใจโต้เถียงกันนะครับ
หลังจากนั้นนะคนขับก็เหมือนถือท่อนเหล็กมาเหมือนจะฟาดเขาด้วยนะครับ
ก่อนที่มีคนมาห้ามคนมาห้ามก็คือคนในคาเฟ่คุณเป็นพนักงาน
เป็นพนักงานเข้าไปห้ามเขาบอกว่าถ้าไม่มีพนักงานเข้าไปห้ามนะ
เขาอาจจะถูกเหล็กฟาดหัวแตกแล้วนะ
นายฟาริสระบุว่าต้องการที่จะให้ดำเนินคดีกับคนขับรถตู้จนถึงที่สุด

ทีนี้วันนี้นะฮะทางตำรวจจะเชิญตัวคนขับรถตู้มาสอบปากคำ
แล้วก็ฝากไปถึงผู้ขับรถต้องให้บริการด้วยความใจเย็นนะคุณนะ
ดูแลนักท่องเที่ยวให้ดีแล้วก็ไม่แสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะครับ
เพราะว่าตอนนี้สังคมออนไลน์เวลาเขาถ่ายได้เขาแชร์กันไปเยอะเลย

มันแชร์ออกไปต่างประเทศเสียชื่อเสียเสียงการท่องเที่ยวนะฮะ
แต่ทีนี้ต้องเรียกมาสอบทั้งสองด้านนะ